มาดูกันต่อแวดวงเพลงนะคะแวดวงดนตรีเริ่มกลับมาคึกคักค่ะ
ก็ตกอกตกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้นักร้องหลายคนมีปัญหาเรื่องเส้นเสียงไง
วงโควิดหนักมากโบกี้ไลออนลองไม่ได้เลยค่ะ
ไปเจอพี่ปั๊บบอกว่าเออยังร้องได้ปกติแต่ว่าเกิดขึ้นอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ต้องบอกแบบว่าคนดูเลยว่าวันนี้อาจจะแบบแรงเท่านี้นะคะ

ใช่นะคะแต่ว่าตอนนี้พี่ปั๊บก็พยายามปรับตัวแล้วค่ะ
เพื่อจะกลับมาลุยทั้งงานโชว์งานคอนเสิร์ตรวมไปถึงซิงเกิ้ลใหม่
ผมกล่องเสียงไม่เป็นไรครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องเหนื่อย

ตอนนี้มีเพลงประกอบละครนะครับไม่ได้ทำนานแล้ว
ละครเรื่องหัวใจรักพิทักษ์เธอ
กำลังเริ่มทำครับช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบ
ระเบิดตัวเองกันครับเหมือนแบบกำลังหาแบบหาคอนเทนต์ที่เรารู้สึกกันจริง

ส่วนเรื่องการมีลูกนะคะพี่ป๊อปบอกกับเราว่าสงสัยตัวเองเหมือนปีนี้จะมาแล้วล่ะค่ะ

หลานของลูกของคุณการมือกองของวงโปเตโต้นะคะตอนนี้สามขวบแล้วนะคะ
คือเขาท้องตอนท้องโควิดแรกคือแป๊บเดียวน้องพูดได้แล้วอะ
ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยนะคะเพราะหวั่นใจเรื่องโควิดค่ะ
อาจจะได้เจอหลานด้วยนะคะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
โตกันหมดแล้วอะครับพูดได้แล้ว พูดได้แล้วครับ
ช่วงที่เขาท้องคลอดอะมันก่อนโควิดใช่ครับ
คือตอนนี้ก็พูดแล้วครับสองสามขวบแล้วครับ
ล่ะคะน้องทะเลได้ไปเจอบ้างยัง ยังไม่ได้เจอ
เลยครับยังไม่ได้เจอเลยครับ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า
เหมือนจะมีงานร่วมกันหรือเปล่าเอ๊ะไม่แน่ใจ
โปเตโต้กลับมาแล้ว ก็กลับมาลุยดนตรีเหมือนเดิม เริ่มกลับมาแล้วนะคะ การสัมภาษณ์ก็มีการหลอกล่อกันด้วย เอ๊ะยังไงเอ๊ะ เออ เออ เออ แต่แจ๊กกะลินก็ไม่หลงทาง